คุณผู้ชมคืองงจริงนะคะว่าโดนได้ยังไงนะคะ

ล่นหมอลำเสร็จเกือบจะตีห้าหกโมงเช้าโทรมา โอ้นะคะน้องต้าโทรมาตอนสลึมสลือ

พ่อเอ๊ไปหลงได้ยังไงคือพ่อเอ๊ก็บอกว่า
ครั้งแรกไม่เชื่อครั้งที่สองมีงง

คุณผู้ชมกลายเป็นเหยื่อมิจฉาชีพซะงั้นนะคะ
พ่อเอก็เลยต้องฝากเตือนทุกคนนะคะ
หากมีเบอร์แปลกโทรมานะคะรีบตัดสายทิ้งค่ะ

เขาจะชวนคุยไปหมดอย่างพ่อเอ๊ที่โดนเนี่ย
คือเขาหลอกบอกว่ามีเครื่องเสียงมาจากต่างประเทศ
อยู่แม่น้ำเจ้าพญาอยู่เนี่ยเข้ามาเนี่ย
คือมันเป็นคนที่ติดต่อกันมาคือนางบอกเลยนะว่านางโลภ
นางก็เลยแบบอยากได้เลยโอนมาให้หมื่นห้า
หายวับคุณผู้ชมไปฟังพ่อเอ๊ะหน่อยค่ะ
อันนั้นก็เสียงโง่อยู่ก็ประมาณ
เสียโง่อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
ต้องระวังหน่อยนะพ่อ นะ ก็นั่น แหละก็เลยเออมันมันไม่เกิดจากอะไรเกิดจากความโลภจริง ๆใช่ใช่อันนี้ก็ต้องต้องฝากเพราะว่ายังไงก็คือมันไม่มี โอ้ต้องฝากเตือนคนดูด้วยเนาะ
ถ้าถ้าจริงมันต้องเป็นหนังสือลายลักษร

มาให้เราไปติดต่อกับทางทางศูนย์หรือทางแบงค์ทางหน่วยงานเองประมาณนั้น
เพราะว่าผมเคยแล้วแต่ว่าช่วงนั้นเขาโทรมาประมาณหกโมงเช้า

โทรมาแบบของตกค้างอะไรประมาณนี้ครับผม
ต้องโอนนะเขาไม่ให้วางสายเลย

นี่นะคะอย่าโอนนะคะนี่ไม่ใช่อุลตาแมนนะคะคุณผู้ชม
นี่คืออย่าโอนอย่าโอนนี่นะคะ
โทรไปเตือนคุณแม่ที่บ้านว่าอย่าโอนไปนะ
อย่าไปคุยยืดเยื้อพวกนี้มันมีแผนหลอกล่อ
วางไปเลยคุณผู้ชมค่ะเออนะฝากเตือนไว้ด้วยนะคะ